ปิดท้ายด้วยคลิปตำรวจในภาคใต้นะคะ

ตำรวจก็จะต้องเข้าไปเจรจา
โดยเฉพาะเรื่องของการจับตัวประกันต่าง
แต่ว่ากว่าที่จะถึงเหตุการณ์จริงตำรวจเขาต้องซ้อมก่อนสิ

คลิปซ้อมบอกว่าเป็นการซ้อมเจรจาคนร้ายที่จับตัวประกันนะคะ
เขาก็มีวิธีการต่างยุทธวิธีในการสงบสติอารมณ์ของคนร้าย

แต่ทีนี้กลุ่มนี้ตำรวจกลุ่มนี้ในภาคใต้เนี่ย
เขามีวิธีการเจรจาอย่างไรเอาไปดูกันค่ะ
อยากดูเพลงตาตุงตวง ปล่อยถ้าดูผมต่อยเลยปล่อยเลย สัญญา ถ้าผมไม่ได้ดูผมฆ่าที่เพลงทิ้ง ถ้าพี่ดูพี่ปล่อยเลย พี่สัญญาผมนะ เอาเปิดเปิดเปิด
โอ้โหคนร้ายก็อยากจะดูเพลงตะตุ่งตวง
คุณเพลงต้าตุงตวงตลกเลยนะ
คือเต้นตามใจฉันแหละแต่ขอให้เป็นเต้นกวนนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งเพลงเนี่ยเพลงที่ตำรวจกำลังเต้นอยู่
เขากำลังนิยมนะในโลกโซเชียลมีเดีย

ไม่ได้ไม่ได้คนร้ายต้องยอมปล่อยแล้วล่ะถ้าตำรวจจะเป๊ะขนาดนี้นะ
ขออะไรมาทำได้หมดนะคะนี่เป็นอีกหนึ่งยุทธวิธีของเขา

ตะตุ่งตวงและปานามา
อันนี้เพลงอะไรตะตุ่งตวงนะ
อันนี้ยังอยู่ในช่วงของปานามา

คนร้ายขอบอกว่าทุกคนในโรงพัก

เอาอย่างนี้ดีกว่าขอให้ตำรวจทุกนาย
ลงมาเต้นโดยแบ่งเป็นสองกลุ่ม

พร้อมกันและอย่าเต้นสลับกัน

นี่ผู้หญิงก็มีนะต้องมาเต้นให้ดู
อันนี้ตาตุ่ง

แบบนี้ว่าถ้าคนร้ายขออะไรมา
จำเป็นต้องเจรจาอะไรจะต้องทำยังไงในลำดับขั้นตอน
ถูกต้องไหมฮะนี่คือการซ้อมจริงนะครับ
โดยจะเน้นเรื่องของการสงบสติอารมณ์ของคนร้ายก่อน
เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการเจรจาต่อไป
ลดความกดดันกันก่อนนะฮะ
แล้วก็เอามาประกอบกับสองเพลงที่กำลังเป็นยอดนิยมเลย

ตาตวงบอกสักนิดนึงเป็นเพลงฮิตจากอินโดนีเซีย
เขาบอกว่าทำนองติดหูขวัญใจสายย่อสายตื๊ด
ที่พูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่ยังไม่ได้อาบน้ำ
ตาตึงตวงอะนะ เออ ทำไมคุณอยากเต้น?
เพลงตะตึงตวงไม่อาบน้ำก็ใน
ในคนที่เป็นคนร้องและแสดงมิวสิกด้วย

กันฝนกันผมเปียกแล้วก็ไม่อาบน้ำ

แซ่บอยู่นะฮะคุณเต้นหน่อยสิ
ดิฉันก็เข้านะเพลงนี้ตาตุ่งตวงอะ

เข้าหมายถึงเข้าเกณฑ์คือไม่อาบน้ำ
แต่ว่าไม่เข้าเกณฑ์อยู่หนึ่งช่วงคือไม่แซ่บแล้ว

ก็เป็นคลิปปิดท้ายในสายตรวจโซเชียล
ให้คุณผู้ชมได้รู้สึกผ่อนคลายกันนะฮะ